ทุกวันเสาร์เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีอย่าพลาดรายการดีๆ
จะมาลงมือเคี่ยวเข็นคุณหนูๆจากทางบ้านให้กลายร่างเป็นเชฟมือทอง
ที่คุณพ่อคุณแม่ต้องตกใจในความสามารถของคุณลูกๆ
เสาร์นี้ หกนาฬิกาสามสิบนาทีทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น